เอาล่ะกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าพักแป๊บเดียว

ถึงเรื่องไลน์กันหน่อยแล้วกันนะครับบอกกันหน่อยว่า
หยุดยาวนี้คุณผู้ชมจะไปเที่ยวไหนกันดี
ใครมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ
ที่อยากจะทำในช่วงวันหยุดยาวนะคะ
บางคนก็บอกว่าอยากจะชวนเราทั้งสามคนไปเชียงราย

ใช่ค่ะไปช่วงนี้ก็น่าจะมีที่ท่องเที่ยว
มีที่กินให้เราได้ไปสนุกสนาน
ดื่มดำความเป็นธรรมชาติมากมายเลยนะ
แต่ในช่วงนี้วันหยุดยาวก็เข้าสู่วันอสัญหาบูชา
รวมไปถึงจะเริ่มเข้าพรรษาแล้ว

ถูกต้องค่ะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ
ที่หลายคนอยากจะให้ลูกชายที่บ้าน
หรือว่าใครที่คิดจะอุปสมบท
เพื่อทดแทนคุณพ่อแม่บุพการีเนี่ย
ก็เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้
อาสานหาเอ่ยข้าวพรรษาเอ่ยนะคะ
แล้วก็วันนี้เราก็เลยไปตลอดโซเชียลมาฝากคุณผู้ชมกันว่า

จะเข้าพิธีอุปสมบทเนี่ยมันจะต้องมีอะไรคุณ
โอ้ก็ต้องมีนาคมีพระ

มีนางรำหน้านาค

ถูกต้องค่ะ สุดยอดเลย

ยุคนี้ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไม่ได้แล้ว
จะต้องมีเหรียญโปรยทานที่มันแบบว่า

มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแต่ว่าจะน่ารักขนาดไหนเนี่ย

มันมีทั้งเนี่ยค่ะมังคุด

รือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะ

อันนี้เนี่ยนะคะเราเอามาจากเพจ

รูปแบบที่มีความสวยงามน่ารักมากเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำคลิปมาแบ่งปัน

โซเชียลด้วยนะคะให้ทดลองทำกันผ่านทางกระทู้ที่มีชื่อว่าเหรียญโปรยทานจริงค่ะ คือทำเองได้นะ
ทำเองได้ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่หัดทำแบบเราแบบนี้ถ้าดูคลิปไปเนี่ยสามารถ
ทำตามได้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่ยากเลยเขาเอามาแชร์กันเพื่อจะได้เป็นวิทยาธารเป็นความรู้สำหรับ

แล้วอยากจะลองทำดูใช่ไหมปกติเนี่ยเรา
เคยเห็นแค่เป็นรูปแบบกลมๆ บ้างเป็น แฉก ใช่ แปลกๆหน่อยก็จะเป็นรูปสับปะรดที่เพิ่งเคยเห็นกันแล้วเนี่ยนะคะก็คือห่อ อาห่อ กระดาษ อา กระดาษธรรมดา ครับ
คือมันก็มีแบบหลากหลายแหวกแนวน่ารักมากเลย
ที่ที่ฉันเห็นอยู่อันนี้สับปะรดบางคนอาจจะเคยเห็น

เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยว่ามันมีอะไรที่มันแปลกมาก

ก็จะมีเป็นพวกตัวการ์ตูนต่างด้วย

เป็นคิตตี้ก็มีเป็นซุปเปอร์แมนก็มี

คือมันมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะทำทางเพจเขาสอนให้ฟรีนะคะ
ฟรีเลยคุณผู้ชมลองเข้าไปดูได้ที่เฟซบุ๊ก
เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจที่ได้โปรยทาน
รูปแบบที่เราเลือกแล้วก็ชื่นชอบด้วย
อันนี้อาจจะเป็นรูปเชอรี่ใช่ไหม

แต่ว่าจริงถ้าใครสนใจอยากจะเรียนเนี่ย
พี่ลูกน้ำเขายินดีสอนให้ฟรีด้วย

ใช่ค่ะน่ารักมากเลยคือ
คนที่ได้ไปเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ใช่ไหม

มงคลกับชีวิตเอาไว้บูชาได้
ใช่เพราะว่าการโปรยทานถือว่า
เป็นคติทางพุทธศาสนาคือ
สมัยที่พระพุทธเจ้าออกผนวดเนี่ย

จะเป็นพระทั้งทีก็ต้องสละสมบัติแบบนี้

แต่ถ้าเกิดว่าข้างในมันเป็นแบงค์พันธุ์ล่ะ

นั่นแหละคิดถึงแค่ตัวเอง

มันก็เป็นสิริมงคลถ้าเราแบบได้ไปร่วมงานบุญใช่ไหม
เราก็เก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง